ไปลุยฟุตซอลโลกที่ลิโทเนียครับ

ก็นำโดยสุภวุฒิกฤษดามูฮัมหมัดจิรวัตรนำทัพ

เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยติดสอบสารวัตรตำรวจนะครับ
ขณะที่สุธิพรกัดเจริญของการท่าเรือมีอาการบาดเจ็บอีก
ทางโค้ชหมีรักพลสายแน่นงามก็บอกครับว่าตอนนี้

แล้วก็รายการอุ่นเครื่องที่กำลังทดสอบทีม
ขั้นสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเต็มร้อยนะครับ
ก่อนไปฟุตซอลโลกและมั่นใจว่าสามารถสร้างผลงานที่ดีได้แน่นอนครับ